คุณผู้ชมปกติเวลาเราจะวัดตัวกันเนี่ย
ก็ส่วนมากตัดเสื้อพ่งเสื้อผ้าอะไรแบบนี้
แต่ว่ามีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาติดต่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่า

ป่วยเป็นโรคอ้วนแล้วก็ป่วยเป็นโรคไทรอยด์ด้วย
น้ำหนักตัวเธอเนี่ยสองร้อยกว่ากิโลกรัม
โอ้โหรักษามานานแล้วแต่ว่ามันไม่หายอะค่ะ

กลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดเธอเสียชีวิตกระทันหันอะไรอย่างนี้
ก็กลัวว่าจะเป็นภาระกับครอบครัวเป็นภาระกับสามี
เลยอยากที่จะให้กู้ภัยช่วยวัดตัวให้

ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวนวรัฐจันผลหรือว่าคุณบีนะคะอายุสามสิบปีค่ะ
เธอก็ติดต่อไปที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน
ให้มาที่บ้านของเธอที่อยู่ในอำเภอพรานกระต่ายเนี่ยค่ะ
เพื่อมาวัดตัวทำการต่อลงศพขึ้นมาใหม่

จริงเธอไม่ได้เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะคะ
ที่เธอต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเนี่ยเป็นเพราะว่า
อย่างที่บอกเธอป่วยเป็นโรคอ้วนแล้วก็ไทรอยด์

แล้วที่สำคัญก็คือว่าเธอมักจะมีอาการนอนหลับแล้วหยุดหายใจ

เป็นมาหลายครั้งแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
ซึ่งในทุกครั้งเนี่ยสามีกับญาติก็จะช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลรอดชีวิตบุดหวิดมาหลายต่อหลายครั้ง
แต่ทุกวันนี้อาการนี้มันก็ยังไม่ได้หายไปค่ะ
เธอก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดหลับแล้วหลับไปเลยไม่ตื่นขึ้นมาเนี่ย
จะเป็นการสร้างภาระให้กับสามีแล้วก็ครอบครัวสามีในการหาโรงศพ
เพราะว่าทางบ้านเองก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะคะ
ตัวเธอเองก็เนี่ยค่ะมีรายได้เล็กน้อยจากการพับดอกไม้จันทร์ขายค่ะ
โรคที่หนูเป็นอยู่ไทรอยด์เนี่ยต้องกินยาไปตลอดชีวิต
ยาที่ให้มากินเนี่ยถ้าบางครั้งขาดยาเนี่ย
หนูก็มีอาการชักเยี่ยวรถเที่ยวนอนเลยอะ
ก่อนที่หนูจะหลับลึกเนี่ยนะคะพี่หนูจะเพ้อละเมออะไรไม่รู้
แล้วก็เยี่ยวเนี่ยเกงรถเยี่ยวลาดเลยไม่รู้สึกตัว
แล้วก็หลับไปเลยอะค่ะปลุกไม่ตื่น
เราก็เลยคิดว่า คือคงไม่หายแล้วใช่ไหมพูดกันตรงตรงค่ะ
หนูกลัวว่าเดี๋ยวถ้าวันใดวันหนึ่งหนูหลับไปแล้ว
แล้วคราวนี้ ไม่ตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ไม่แฟนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะลำบากหาซื้อลงซื้อลงเขาก็ไม่มีเงินกัน
หนูก็ไม่อยากเป็นภาระใคร ไม่อยากทำให้คนข้างหลังเขาเดือดร้อน
นายสมหวังเจริญอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน
ก็บอกนะคะว่าก็มาวัดตัวให้ตามความต้องการแหละค่ะ
พอวัดตัวเสร็จแล้วก็ตั้งใจจะไปหาไม้มาต่อโรงเตรียมเอาไว้ให้